ถึงแม้ว่าพักพลังประชารัฐจะยกขันหมากไปเทียบเชิญ
พรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ตาม

ตำแหน่งของรัฐมนตรีมันยังไม่ลงตัว

ก็ยังไม่มีการพูดคุยกันกับพักอื่นนะครับ
พรรคพลังประชารัฐ แจ้งนะครับว่า ข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยท่านจะ ให้ข้อมูลตอบกลับมา ก่อนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้
แต่ปรากฏว่าขณะนี้ พรรคพลังประชารัฐยังไม่ได้มีคำตอบใดๆถึงหลักการ ที่จะทำงานในวันข้างหน้า

อันนี้เป็นเป็นปัญหาของพรรคพลังประชารัฐครับที่พรรคพลังประชารัฐต้องตอบนะครับว่าการที่ไม่สามารถนำนโยบาย ที่เรานำเงื่อนไขต่างๆที่เรานำเสนอไปเนี่ยติดขัดตรงไหนเนี่ยก็ต้องแจ้งมานะครับอันนี้เป็นปัญหาของพรรค พลังประชารัฐนะครับ
ก็เป็นการออกมาแถลงข่าวของนายราเมศรัตนชเวงนะฮะโฆษกของพรรคนะฮะของพรรคประชาธิปัตย์นั่นเองนะฮะอ้าว
ไปดูอีกฝากฝั่งหนึ่งหน่อยนะครับนะไปดูที่นายนัทพลทีพสุวรรณครับ
รองหัวหน้าพักพลังประชารัฐเขาก็บอกว่าก็ต้องให้เวลากับพักประชาธิปัตย์หน่อยนะ
ในการพูดคุยกันภายในภาคกรโดยเฉพาะเรื่องของการสร้างความเข้าใจในการทำงาน
แล้วการที่พักพลังประชารัฐจะเสนอชื่อคอรมอให้กับพลเอกประยุทธ์พิจารณาเนี่ย
แล้วก็พักก็เข้าใจว่าเหตุผลที่พักประชาธิปัตย์ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนว่าจะร่วมรัฐบาลหรือไม่นั้นเนี่ย
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าการคุยเรื่องของการเข้ามาทำงานในตำแหน่งหน้าที่ต่างๆยังไม่ลงตัวนะครับ
คุณณัฐพลยังบอกด้วยว่าการที่พรรคเนี่ยไม่ได้เชิญพรรคชาติไทยพัฒนามาร่วมรัฐบาลอย่างเป็นทางการเหมือนกับพรรคประชาธิปัตย์และภูมิใจไทย
เมื่อถึงเวลาก็คงจะมีการทาบทามอย่างเป็นทางการเหมือนกัน
ขณะนี้ทุกอย่างยังคงเป็นไปตามการพูดคุยก่อนหน้านี้เอาไว้
ยืนยันนะเมื่อการประสานงานพูดคุยกันในการจัดตั้งรัฐบาลยุติทุกอย่าง
แก่นำของพรรคจะนำเรื่องแจ้งให้กับที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคได้รับทราบถึงผลการพูดคุยทั้งหมดนะครับ
เอาเป็นว่าเรื่องของพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์นั้นยังไม่ลงตัว
เดี๋ยวขอดิวขอเจรจาก่อนเรื่องของตำแหน่งหน้าที่โดยเฉพาะเก้าอี้ของรัฐมนตรี
เดี๋ยวจะบอกกันต่อไปนะครับ
ก็บอกว่าความชัดเจนในการร่วมรัฐบาลเนี่ยทุกอย่างยังเปลี่ยนแปลงได้

ว่าจะตัดสินใจลงมติโหวตใครเป็นนายกรัฐมนตรี
และข้อเสนอที่ให้กับแกนนำของพักพลังประชารัฐไปเนี่ย
ถึงวันนี้ยังไม่ได้รับการสนองกลับมาเลย
ก็เลยยังไม่มีการเทียบเชิญหรือว่ายังไม่มีการเสนอตัวใดนะครับ
ทีนี้นักข่าวก็ไปถามท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีกันหน่อย
ท่านเองก็บอกว่ายังไม่ขอพูดถึงการตั้งคอรมอลในรัฐบาลชุดใหม่
เพราะว่าขั้นตอนต่อไปต้องเลือกนายกซะก่อน
ขอร้องเลยนะอย่าสมมุติว่าหากจะได้กลับมาเป็นนายกจะทำอย่างนั้นอย่างนี้

การเป็นนายกจะต้องถือกฎหมายทุกตัว
ใช้อำนาจหน้าที่อย่างเหมาะสมและถูกต้อง

เช่นนั้นเมื่อเกิดปัญหานายกก็จะโดนด้วย

แต่หากจำเป็นว่าต้องไปดูแล้วว่าจะทำงานหรือไม่อย่างไรเนี่ย
ก็ต้องทำรวมไปถึงต้องดูเองว่าใครจะมาเป็นรัฐมนตรีด้วย
ย้ำอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายท่านต้องเป็นคนดู
ถึงแม้พักจะส่งโคต้ามาก็ตามแต่ว่าเดี๋ยวท่านดูเองด้วย
ไปฟังเสียงของท่านนายกนะครับ
ก็ต้องดูสิใครเป็นนายกก็ต้องดูว่าที่แต่ละพรรคเสนอมา
ได้เหมาะสมหรือไม่อย่างไร เข้าใจไหมแล้วทั้งหมดเนี่ยพรรคร่วมเนี่ยเห็นชอบร่วมกันหรือเปล่าไม่ใช่พรรค
ว่าเป็นเจ้าของพักพลังประชารัฐ
ก็นี่แหละก็นี่ไงเขาก็บอกแล้วต้องให้ท่านเป็นคนดูเรื่องรัฐมนตรีไงเออ

เป็นร่าง เออมันก็ชัดเจนมากขึ้นแล้วนะฮะท่านก็พูดถูกว่าท่านต้องถือกฎหมายทุกตัวนะเป็นนายกแล้วมันต่างจากเรื่องของหัวหน้าคสชนะครับ

สสเขตและบัญชีรายชื่อที่เพิ่มมา

นางสาวศรีนวลบุญลือสสเขตแปดจังหวัดเชียงใหม่

มันก็ได้สอสอบัญชีบรายชื่อมาสองคน

หรือมาดามเดียจากภักดิ์พลังประชารัฐ

ก็มาแบบคะแนนแบบนิดหน่อย

เป็นสัดส่วนที่ได้จากการคำนวณสอสอบัญชีบรายชื่อใหม่นะครับ
เรื่องลือดลภาคสสบัญชีบรายชื่อของพรรคไทยรักธรรม
ต้องพ้นจากสอสอทันที

แล้วคุณรู้ไหมว่าคะแนนที่แพ้เนี่ยแพ้ที่จุดทศนิยมนะคะ แพ้ไม่ถึงหนึ่งคะแนนด้วย ถูกต้อง คำนวณยังไงก็ไม่ทราบ โดยเจ้าตัวนี่เปิดใจเลยฮะจะไม่มีการฟ้องร้อง
เพราะว่าถือว่ากรกตนั้นทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วแต่สิ่งที่เป็นห่วงคือ
สสเขตอีกยี่สิบห้าคนที่มีการร้องเรียนยังไม่จบ ดังนั้นเนี่ยในหนึ่งปีจะอาจจะต้องเข้าออก
ในการสสเนี่ยอาจจะมีการเข้ามาออกไปเข้ามาออกไปแบบเนี้ย ประมาณนั้นนะฮะแต่สิ่งที่มันสำคัญมันเปลี่ยนตัวในฟุตบอลอย่างเงี้ยเหรอคะ
เขามีการโพสต์กระทบกระเทียบกัน
กับว่าที่สอสอใหม่ของพักประชาธิปัตย์
จนทำให้เกิดแฮสแท็กขึ้นมาตันพันเจ็ด

ต่างก็มีความแสดงความคิดเห็นเรื่องของคุณตันจิตพัฒน์ว่า
เป็นสอสอปาร์ตี้ลิสต์ด้วยคะแนน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด เสียงเท่านั้น
คือไม่ได้เราไม่ได้ตกหลักไหนไปนะ
ถูกต้องนะไม่ได้เป็นหมื่นนะ

ต่างจากมาดามเดียเขาได้ไป สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด เสียง
และอันดับที่หนึ่งที่เขาได้ไปเนี่ยเขาได้ไปเจ็ดหมื่นกว่า
แต่คุณตันเข้ามาเป็นสอสอด้วยคะแนน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด เสียง
คือจริงอันนี้ด้วยความที่พอเป็นสอสอบัญชีรายชื่อใช่ไหมคะ

ว่าจะวางคนนี้อยู่ในลำดับบัญชีรายชื่อที่๑๒
แล้วเวลาได้เขาคำนวณเขาไม่ได้คำนวณจากเสียงของบุคคล
แต่ว่าคือพูดก็พูดเนี่ยมันน้อยมาก
ถ้าเกิดดูคะแนนเนี่ยมัน คือมันน้อยเกิน ไป มันน้อย มาก
มันน้อยเกินไปจากเสียงที่ควรจะได้เป็นสอสอนะ
คือก็ต้องให้กรกตมาอธิบายประกอบนะคะว่า
อะไรบ้างปัจจัยไหนบ้างและคะแนนตรงส่วนไหนบ้าง
เพราะเขาบอกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน ที่ได้เพิ่มไปใช่ไหม
ของเขตเลือกตั้งใหม่ที่เชียงใหม่เนี่ย

คือเอาไปบวกจากที่มีเดิมอยู่แล้ว

ก็ตามตามสูตร อันนี้ก็ไม่ค่อยแปลกใจ

ก็ลองให้กรกตอธิบายดูนะ